เช้าวันนี้พุทธศาสนิกชนที่จะเดินทางออกไปทำบุญตักบาท
รวมไปถึงทำกิจกรรมตามวัดวาอารามต่าง
ตั้งแต่ช่วงเช้าต่อเนื่องไปจนถึงช่วงค่ำเนี่ย
อาจจะยังคงต้องติดตามการพยากรณากาศนะครับ
รวมไปถึงดูฟ้าฝนและที่สำคัญพกอุปกรณ์กันฝน
ด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับ
ทางกรมบุตุนิยมวิทยาครับก็ได้มีการประกาศแล้วนะครับว่า
เมืองไทยของเราครับเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการครับ
แน่นอนครับพอเข้าฤดูฝนแบบนี้เนี่ยนะครับ
โอกาสการเกิดฝนก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ
โดยปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดฝนในวันนี้เนี่ยนะครับ
ยังคงเป็นเรื่องของหย่อมฝนหย่อมใหญ่ละทีเดียวนะครับ
ก่อตัวแถวบริเวณอ่าวเบงกอนะครับ
ยอมนี้เนี่ยนะครับเขามีคุณสมบัติในการดูดเอากลุ่มฝนเนี่ยนะครับ
เข้าสู่จุดศูนย์กลางนะครับแล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
เขาก็จะเอาฝนที่ดูดมากองรวมกันเนี่ยนะครับ
ค่อยกระจายตัวเข้าปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยของเรานะครับ
แน่นอนครับมีหลายจุดหลายพื้นที่เลยทีเดียวที่ต้องเฝ้าติดตาม
แล้วก็เฝ้าระวังฝนโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับไปดูภาพดาวเทียมนะครับ
เป็นภาพแสดงการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆ
จะสังเกตว่าตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียวนะครับ
เป็นกลุ่มฝนที่ก่อตัวขึ้นณขณะนี้
หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับกลุ่มฝนเหล่านี้เนี่ยนะครับ
จะค่อยกระจายตัวเข้าสู่เมืองไทยของเรานะครับ
เดี๋ยวมาดูการคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิกันหน่อยนะครับว่า
ฝนเหล่านี้นั้นจะช่วยดับร้อนได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
ถ้าหากเราดูเนี่ยนะครับจะพบว่าพื้นที่ประเทศไทยของเรานะครับ
จุดที่มีสีอ่อนกว่าทุกพื้นที่เนี่ยนะครับ
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็อีสานตอนบนนะครับ
ส่วนพื้นที่อื่นนั้นยังคงเป็นสีส้มเข้มอยู่นะครับ
ซึ่งจุดบริเวณพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งพื้นที่ที่อาจจะต้องระวังครับ
เพราะว่าอาจจะมีกลุ่มฝนแล้วก็มีการก่อตัวของกลุ่มเมฆ
ค่อนข้างหนาตาตลอดทั้งวันนะครับ
โดยจากการคาดการณ์เนี่ยนะครับในช่วง เช้าวันนี้เนี่ยนะครับ
กลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นยังเน้นในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันออกนะครับ
แถวบริเวณฝั่งที่ติดกับ สปลาวนะครับ
หลังจากนี้เนี่ยนะครับกลุ่มฝนที่อยู่ฝั่งสปลาวเนี่ยนะครับ
จะค่อยถูกดูดเข้าไปรวมกับกลุ่มฝนที่อยู่ในบริเวณอ่าวเบงกอนะครับ
สังเกตว่าในช่วงเที่ยงนะครับ
กลุ่มฝนก็จะเริ่มมีการกระจายตัวเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ภาคอีสาน
กลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ปีกตะวันออกของภาคเหนือนะครับ
หลังจากนั้นช่วงบ่ายครับก็จะมากองรวมกันแถวบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตก

ในช่วงประมาณตอนทุ่มหนึ่งนะครับใครจะไปเวียนเทียนระวังดีนะครับ
ชัยนาธนครสวรรค์นะครับพื้นที่เหล่านี้คงต้องระวังกันหน่อย
ทั้งเรื่องของลมทั้งเรื่องของฝนนะครับ
อาจจะทำให้เกิดเพลิงไหม้เกิดขึ้นได้นะครับ
และที่สำคัญครับการใช้รถใช้ถนนต้องระวังด้วยนะครับ
เพราะว่าฝนที่ตกลงมาหนักแบบนี้
อาจจะทำให้การควบคุมรถเนี่ยนะครับ
ก็อาจจะเป็นไปได้ยากกว่าปกตินั่นเองนะครับ
ดังนั้นที่สำคัญนะครับต้องเน้นย้ำนะครับ
ภาคเหนือภาคอีสานในระยะนี้ต้องระวังกันหน่อย
ปัจจัยเหล่านี้จะอยู่แล้วก็ส่งผลต่อพื้นที่ประเทศของเรา
ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สองนี้นะครับ
และนี่คือการคาดการณ์สภาพอากาศวันนี้ตลอดทั้งวันนะครับ
ขอให้มีความสุขกับวันวิสาขบูชาในวันนี้นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ